รักที่ผ่านไปเขาทำเราได้เหมือนเป็นความฝัน
ลืมแล้วความหลัง รักที่เคยจะบัน
เจ็บพอแล้วต้องจำไว้มัน
ไม่มีวันช้ำอีกแล้ว
จบแล้วคุณยาวนะคุณยาวร้องจบแล้วเหมือนเพลงแรกเลย
ร้องชัดถ้อยชัดคำมีพลัง

คือไม่ว่าจะด้วยเรื่องชีวิตนะ
หรือว่าเรื่องของการแข่งเกมวันนี้
ของพี่นี่มันหินมากนะพี่นะ
เรื่องราวชีวิตของพี่มันก็โหด
ในการแข่งเกมวันนี้ก็โหดเหมือนกัน
เปิดมาก็ไม่ได้โดนแหละเฉียดไปเฉียดมา

เหมือนกับว่าข้างบนเขากำลังทดสอบคุณยาวอยู่
เป็นบททดสอบที่โหดเยี่ยมเหลือเกิน

มันจะจบลงหลังจากนี้
ความรู้สึกของพี่จะเป็นยังไงบ้าง?

ถึงไม่ได้เงินตรงนี้ก็ต้องหาให้ได้
เพื่อจะให้ลูกไปหาหมอได้สักครั้งหนึ่งก็ยังดีค่ะ
กี่ปีแล้วนะที่ไม่เคยไปหาหมอเลย

บางทีเก็บไว้ได้วิกละสามร้อยสี่ร้อย
มันก็ต้องมีเรื่องใช้อะมันอด
ลูกอดเห็นลูกอดก็ต้องเอาฟักออกมา
มันก็เก็บไม่ได้สักที
วันนี้กัดฟันร้องกัดฟัน
การเงินก้อนได้เงินก้อนอย่างเดียวเลยเพื่อเอาลูกไปหาหมอ

ก้อนนี้แหละสี่หมื่นต้องได้สินะ
เพื่อเป็นพลังนะตะโกนออกไปเลยว่าฉันต้องทำได้

ขอให้ทำได้อย่างที่คิด
ขอให้ร้องได้แล้วก้าวไปสู่เพลงที่สาม

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณยาวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเยาร้อง

ร้องได้

ได้
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ถูกท้อง

นี่เพลงที่สองเท่านั้นนะคุณผู้ชมแต่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผู้หญิงคนนี้นี่คือค่ายาของลูกนะ ตอนนี้รับแล้วพี่เยา
หนีช้ำ จากจินตลาภูลาภนะฮะก็แหมหนีช้ำมาได้จริงนะครับต่อไปนี้มันจะ
ไม่มีเรื่องอะไรที่จะทุกข์ใจ จะมาทำอันตราย
กับคุณยาวได้แล้วคุณยาวได้ผ่านจุดนั้นมาไกลแล้ว
หวาดเสียวไหมกดดันไหมกดดันค่ะ
พี่ยาวเคยมีเงินสองหมื่นไหม?

สามพันจับวันเดียวใช้หนี้ก็หมดแล้ว
เงินวีคที่เขาจ่ายมานะแป๊บเดียวนะ
ไม่กี่ชั่วโมงไปแล้ว
คือเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนจริง
แล้วก็ต้องเป็นเงินเดือนที่เอาไปเชื่อกับข้าวด้วย

เงินสองหมื่นนี่ไม่เคยมีแน่นอน

ครั้งแรกที่ทำมาได้ด้วยตัวเอง

ตีใหญ่ แม่ทำได้ เพื่อลูก

ชีวิตมันโหดนะคุณผู้ชม

ผู้หญิงคนเดียวต้องไปทำงานทุกวันนะ

คุณผู้ชมภาระหลายอย่างมาก
ไม่รู้จะกันกองออกมาให้คุณผู้ชม ได้รับฟังยังไง
วันนี้เราต้องหยุดกันกันก่อน

ผู้แข่งขันทุกคนนะฮะ

เอาใจช่วยจนบางทีแบบเราแบบเครียดไปด้วยกับผู้แข่งขัน
นอกจากเอาใจช่วยแล้วนอกจากเครียดแล้วคือเราต้องประคับประคองประคับประคองผู้เข้าแข่งขัน
เพื่อไปให้ถึงในจุดที่เขาอยากจะไปให้ถึง พอเรารู้นะว่ากว่าเขาจะมาตรงนี้กว่าจะสมัครเข้ามากว่าจะได้รับเลือกมายืนตรงนี้กว่า

ละคนมีโอกาสนั้นเราอยากให้เขาใช้โอกาสนั้นทุกคนให้เต็มที่

ก็เป็น เรื่องดีจะได้ไปพักผ่อนทำใจทำอะไรอารมณ์กันสักนิดหนึ่งเพราะว่าตัวช่วยหมดแล้ว

และระหว่างนี้ก่อนจะปิดรายการฝากด้วยถ้ามีอาจารย์หมอนะคะทางด้านนี้โดยเฉพาะท่านใดที่มีเจตจำนงอยากช่วยเหลือน้องตีใหญ่นะคะ
ก็สามารถติดต่อมาทางรายการเราได้นะคะจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะคะสำหรับคุณหมอทุกท่านเลยทางด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ

ขอบคุณมากนะครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

ได้แล้วพี่เอา มีสองหมื่น

ลูกกินข้าวเยอะไหมคะพี่เยา
เยอะค่ะ ทีเท่าไหร่เนี่ยตัวเขาใหญ่มากอะ
สองกระมังค่ะมื้อหนึ่ง

พังตู้เย็นพังล้มเลยค่ะเสีย โอ้โห
จากที่เคยแบบกอดได้
บ้างนิดหน่อยอันนี้แตะไม่ได้
เมื่อสองวันก็หักคอ
เขาจับคอแล้วก็กดลง
คุณยาวทำใจดีนะครับ
เพราะว่าคุณร้องได้ครับ